เอาล่ะคุณผู้ชมครับข่าวนี้

คือข่าวนี้ก็มีเนื้อหาสาระ
ครูสาวซดซุปค้างข่าว

ค้างคาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ

เธอก็มาโชว์กินซุปค้างคาว

เดี๋ยวเธอติดเชื้อนะจากค้างคาวเนี่ย
เพราะค้างคาวเป็นแหล่งรวมโรค

พโพนาแก้วสกลนครครับ
ไปจับครูนักทำคอนเทนต์

เป็นเจ้าของเพจกินแซ่บแบบนัว

ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็พรบสงวน
คุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฐานครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครอง

ครูยังให้การปฏิเสธนะครับ

สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ

ที่จะไป ให้มัน

ขอโทษค่ะกับความขาดสติของตัวเองค่ะ

ที่ทำแบบนั้นค่ะ ต่อไปก็คือจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะคะ ในใน

และจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ขอโทษมากๆค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากที่อยากจะเตือนเป็นลำดับแรก
เรื่องของ ค้าง คาว เป็น สัตว์รัง โรค รังจะมีแต่โรคแล้ว นะครับค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อจุ๋ยค่ะ เพจ กินแซ่บ อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนก็คือเรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับ
เพราะว่า คน ไปดูเนี่ยอาจ จะทำ ตาม แล้ว ก็อาจจะเกิดความเสีย หายตามมาได้ ขอโทษคุณหมอค่ะ ขอโทษ นักข่าวทุกๆ ท่านขอโทษ ใช่
ฝากไว้สองเรื่องสำหรับข่าวนี้ครับ ครับ